ในวันนี้เรายังทำเหมือนเดิมก็คือช่วย โปรโมทร้านให้กับคุณผู้ชมที่สนใจกับเรานะครับ ค่ะ
กับกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
วันนี้ค่ะเรานำเสนอร้านนี้เลยค่ะ
ร้านนี้เนี่ยมีสองไส้เลยนะคือขนมเปี๊ยะไส้ถั่วทองไข่เค็ม
และขนมเปี๊ยะคัสตาร์ทไข่เค็มค่ะเป็นซิกเนเจอร์ของทางร้านเลยนะ
ทั้งสองไส้นี้บอกเลยว่าอร่อยแบบไม่มีสารกันบูดเลยค่ะ
และสองรสชาตินี้นะคะต้องบอกว่าทำให้คนประทับใจมากเพราะหนึ่งแหละแป้งบางนุ่ม
กลิ่นหอมสุดหวานน้อยกลมกล่อมด้วยการอบควันเทียนอย่างดีค่ะ
ใครสนใจนะคะสั่งซื้อได้ตามช่องทางนี้เลยถ่ายรูปเอาไว้นะคะ

ส่วนใครที่จดไม่ทันอยากจะสั่งมาทานรวมไปถึงคุณผู้ชมที่อยากจะให้พวกเราช่วยโปรโมทร้านค้าของคุณนะคะ
เอางี้ละกันโครงการนี้เราก็ทำไปเรื่อยแหละคุณผู้ชมแล้วผมบอกไว้ก่อนระวังด้วยมิจฉาชงมิจฉาชีพ
มาบอกว่าจะโปรโมทร้านให้คุณกับทางไทยรัฐทีวีเราไม่มีนโยบายไปเก็บตรงเก็บตังค์อะไรทั้งนั้น
ฟรีนะครับสิ่งที่ทำอยู่ทุกวันนี้คือฟรีนะครับ